แล้วก็ข่าวบ้านเยอะ
โอ้ยอยากจะไปแตะขอบฟ้า

ที่ร้องในเพลงใช่ไหม
เพลงจะออกไปแต่ขอบฟ้า
ปวดหู

ไม่ได้ ไม่น่าถามเลยอะ
สิ่งที่อยากได้เนี่ยก็คือให้คุณผู้ชมส่งไลน์มาพูดคุยกัน

วันนี้ถามไปว่าวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยคุณไปไหนทำอะไรกันมาบ้าง

ก็ไปติดตามในนั้นแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เดี๋ยวเราจะ

สวัสดีค่ะกรุงเทพก็ร้อนเหมือนเดิมนะคะ

แต่ดิฉันไปสงขลามาวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฝนตกนะ

ตกบ้างเป็นบางเวลาแต่ส่วนใหญ่ก็ตกทุกวัน

เอาล่ะช่วงแรกวันนี้นะคะพาไปเข้าวัดกันก่อน

แต่วัดที่จะพาไปเนี่ยเขามีไอเดียเก๋มาก

สงสัยเหมือนกันว่าสีชมพูมันไปอยู่ที่โบสถ์ยังไง

ไม่แน่ใจแต่ที่รู้สีทนได้
โอ้โหนี่แหละแหมมาเป็นโซโลแกน
ไปกันที่วัดดอนหวายตำบลดอนหวายอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ที่นี่พอเราไปเราจะสะดุดตาเลย
เพราะว่าเราจะเห็นอุโบสถเป็นสีชมพูทั้งหลังแบบนี้

เมนที่ใช้เผาศพก็เป็นสีชมพูเช่นเดียวกัน
ชมพูไปจนถึงป่องควันเลยคุณ

ให้มันเป็นสีชมพู

นายภัยบูลถิระเรืองรัฐนะคะกรรมการวัดก็เล่าให้ฟังบอกว่า
สาเหตุที่ต้องมีการทาสีอุโบสถภายในวัดให้เป็นสีชมพู
เนื่องจากว่าทางเจ้าอาวาสวัดค่ะ
ต้องการจะสื่อความหมายให้ประชาชนได้เห็นถึงความรักความอบอุ่น
ถ้าเราได้เข้ามาอยู่ในวัดแล้วนะคะ
เช่นเดียวกับเมนที่ใช้ในการเผาศพก็ทาสีชมพูทั้งหมด
เพื่อต้องการให้ประชาชนที่เข้ามาในวัดไม่รู้สึกหวาดกลัวไงคุณ
บางคนเวลาเห็นเมนมันจะหดหู่มันจะรู้สึกว่ากลัวนะคะ
และที่สำคัญก็คือต้องการให้เกียรติกับผู้ที่เสียชีวิต
เปรียบเสมือนว่าผู้เสียชีวิตเสียชีวิตอยู่ในบ้านของตัวเอง

ใช่แล้วค่ะมากไปกว่านั้นสิ่งที่ทำขึ้น
ก็เพื่อต้องการให้ประชาชนหันหน้าเข้าวัดทำบุญมากขึ้น

นะคะต่อไปวัดจะได้มีการใกล้ชิดกับประชาชนมากยิ่งขึ้นด้วย
แล้วที่สำคัญใครจะไปวัดที่นี่ไปไม่ถูกก็ถามชาวบ้านแถวนั้นได้
วัดชมพูวัดชมพูใช่สีชมพูอะ
เราไม่ได้มีความรักนะเราไม่ได้มองทุกอย่างเป็นสีชมพูนะ
คุณสังเกตนะว่าวัดไทยเนี่ยเขาก็จะมีไอเดียในการตกแต่งที่มันแตกต่างมันหลากหลายมากขึ้น
วาดภาพการ์ตูนวาดภาพสีรุ้งเราก็เคยเห็นไปแล้ว
สีชมพูอันนี้ก็ชมพูชมพูจริง
แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดมันก็มีความแปลกแล้วก็แตกต่างกันออกไป
แล้วก็มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งคุณผู้ชมจะแวะเวียนไป
ก็ติดตามกันให้ได้นะครับใช่ค่ะ
เอาล่ะอีกหนึ่งเรื่องแปลกนะครับไปดูไอเดียเก๋ในการแต่งรถกันหน่อยละ

เพราะว่าผู้ชายเนี่ยนะชอบมากในการแต่งรถมันต้องแบบเฟี้ยวฟ้าว
เครื่องแรงก็ว่ากันไปแต่ว่าแต่งรถมันต้องให้ดูสวยงาม

เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าที่นี่เขาแต่งรถออกมาเป็นยังไงครับ
โอ้โห นี่รถซิ่งเลย

สุดยอดของสะสมเพียบเต็มรถเลยนะครับ

ตุ๊กสุดเก๋นะครับของนายพิษฉิมแก้ว

สงขลา สงขลาไปสงขลาไม่เห็นเห็นรถคันนี้

ถ้าบอกนี่จะไปตามหาที่สงขราเลย

เป็นเจ้าของรถตุ๊กที่ว่าแปลกแล้วก็แตกต่าง
โดดเด่นกว่ารถตุ๊กทุกคัน
เขาบอกว่าทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ

นี่ดูเอาสิ ที่นั่งคนขับกับที่นั่งข้าง

ลุงพิษก็เล่าว่าถ้าถามลุงพิษนะว่ามีของสะสมกี่ชิ้นในรถคันนี้
พี่บอกว่านับไม่ไหวให้คุณชนะไปช่วยนับหน่อย
ทั้งวันก็ไม่หมดเยอะจริงครับ
เพราะว่าแกนั้นเก็บสะสมมาเรื่อยนะครับ
นับสิบปีแล้วน้องใบตองตั้งแต่ขับรถตุ๊กมานั่นแหละ
มีทั้งเครื่องรางของขลังพระเครื่องเหรียญก้อนหินสวยงามก็มี
ของเล่นก็มีหรือว่าแม้แต่ฝาเครื่องดื่มชูกำลังก็มี
ทำไมไม่ส่งไปชิงโชคครับเก็บเอาไว้ทำไม
อาจจะพลาดหวังไปแล้วหมดอายุไปซะก่อน
เอาก็ว่ากันไปนะครับแต่แกเก็บไว้เยอะ

ที่ประดับตกแต่งด้วยของสะสมแบบนี้นะครับ
นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์ส่วน
จะแวะเวียนไปที่หาดใหญ่สงขากันเยอะแล้วก็บอกเลยว่าชอบมากก็ไปถึงปั๊บ
นี่ก็เซลฟงเซลฟี่ถ่ายลงถ่ายรูปโพสต์ลงในอินเตอร์นงอินเตอร์เน็ตโชว์เพื่อนไง
บางคนโพสต์ไม่พอขอนั่งด้วยชมรอบเมืองเลยก็มี
ก็ทำให้พี่แกมีรายได้ด้วยนะครับสำหรับลุงพิษนะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะลุงพิษก็บอกว่าใครจะบอกว่าแกแปลก
แกเก็บของไว้เยอะแบบนี้มันพลุงพลังแกไม่สนมันเป็นความสุขของแก
มันเป็นความสุขทางใจถ้าเราได้ขับรถที่เราตกแต่งเอง
อย่างผู้ชายอย่างคุณชนะอย่างนี้ก็จะชอบแต่งรถ
คือบางคนก็จะชอบแต่งเป็นสายซิ่งเลยบางคนก็จะชอบแต่งให้มันหรูหราหน่อย
แต่ว่าอย่างคุณลุงพิษเขาอาจจะชอบให้มันเป็นแบบนี้ไง

อ่าก็ว่ากันไปนะครับเรื่องของรถเนี่ยแหมผู้ชายก็ชอบ อยู่แล้วอืม

เออลุงพิษไม่รู้ก็บอกถามลุงพิษแกไม่ดีแกไม่
ไม่บอกไงคือถ้าบอกนี่นี่จะไปเลย

พิษอยู่นั่นแหละไม่ต้องมา มันไกล
คุณผู้ชมเรื่องของของกิน
พลาดไม่ได้อยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงตลอดกิน
เดี๋ยวจะพาไปกินให้อิ่มน้ำสำราญกันเลย วันนี้ยังก่อน จะพาไปดูให้มันรู้ว่าอยู่ ตกลงพาดิฉันไปได้ยัง เอายังยัง
ที่ไหน เพราะว่าผมจะพาไปที่จังหวัดสระบุรีนี่ที่นี่เขามีของดีของเด็ดมีก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งสุดยอดมากเป็นก๋วยเตี๋ยวผัก
หวาน เฮ้ยสุดยอดเลยนะ ใช่แล้วโอ้โหรสชาติยอดเยี่ยมแล้วก็คุณประโยชน์มากหลาย ก๋วยเตี๋ยวผักหวาน

เพราะฉะนั้นวันนี้เอาใจคนรักสุขภาพกันบ้างมาที่นี่เลยครับที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
ที่นี่นั้นปลูกผักหวานมากที่สุดในจังหวัดสระบุรีเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นวัตถุดิบหลักของเราวันนี้คือผักหวาน
แต่จะไปร้านไหนนั้นติดตามให้ได้ในช่วงของตลอดกินนะครับผมจะพาไปพร้อมกับรถคู่ใจของผม
ถึงแล้วครับครัวผักหวานป้าน้อยเดี๋ยวลงไปชิมกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับป้า น้อย สวัสดีค่ะ

ของร้านส่วนข้างผมนี่ลุงเล็ก
ลุงเล็กเนี่ยเป็นลูกเขยของป้าน้อย
ร้านของเราเนี่ยเปิดมานานกี่ปีแล้วเอ่ย สิบเก้า

ทำไมเราถึงพลิกแพลงเอาผักหวานมาใส่เนี่ย
ก็ผักหวานที่นี่มันเยอะมากเลยอะ
มีในอำเภอมาแนะนำบอกว่าลองใส่ผักหวานที่ป้า

ก็ป้าก็เอาตั้งแต่วันนั้นเลย
มาร้านนี้แน่นอนแนะนำก็คือ

ทอดมันผักหวานมันมีที่มาที่ไปยังไง

ก็ซื้อเนื้อปลามาแล้วก็มาหั่นผักหวาน

ยำกรอบผักหวานนี่ดังมาก

สามรส แล้วก็มีผักสด อ่าแล้วมีผักสด แล้วผักของเราเนี่ยจะอยู่ได้นานนะ อ๋อ มันสามรสพอดี ครับ

กรอบความกรอบครับ วางอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันคืออะไรครับเนี่ย อ๋อ เกี๊ยวผักหวาน น้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้มมะขาม
อ่าน้ำจิ้มมะขาม ทั้งหมดทั้งมวล แล้วก็น้ำจิ้มบ๊วย

ได้ชิมกันว่าอร่อยสมคำล่ำลือตำนาน
แห่งสระบุรีหรือเปล่านะครับ
ชาติอร่อยน้ำซุปเข้มข้น
กรอบอร่อยผักหวานมันไม่สุกเกินไปมันพอดีอร่อยมากเลยครับ

นูข้างเคียงพวกนี้อร่อยทุกเมนู
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่เลยทอดมันผักหวาน
ไม่เคยทานที่ไหนที่นี่มีที่เดียวเท่านั้น
มาที่จังหวัดสระบุรีมาที่ร้านของป้าน้อย

เลี้ยวซ้ายเข้าลงปูนทลานแล้วก็เลาะคันคลองมาเรื่อยเลย

หมายเลขโทรศัพท์ของที่ร้านนะครับนั่นก็คือ
ที่ร้านยังจำหน่ายต้นกล้า

ไปปลูกที่บ้านได้ด้วยนะครับลองกันดูแล้วกัน
สัปดาห์หน้าคุณผู้ชมครับช่วงของตลอดกินทั่วถิ่นไทย
ผมจะพาคุณผู้ชมไปทานที่ไหนนั้นติดตามกันให้ได้
จะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผม

ขอบคุณนะครับลุงเล็กแล้วก็ขอบคุณป้าน้อยด้วยนะครับ ชอบไหม?

ชอบมากแต่ว่าไม่ชอบคุณไม่ชอบเลย
คุณกินอยู่คนเดียวตลอดเลยคุณผู้ชมก็ส่งมาแซวแล้วเนี่ย
บอกว่าคุณชนะไม่เห็นอ้วนเหมือนดิฉันแซวเลย

คุณโชคทวีนี่น่ารักก็ถามมาอีกเหมือนกันว่าน้องใบตองกินอะไรถึงสวย
กินอะไรเหล่าเธอถึงได้งามแสนงาม

กินอะไรเราเธอถึงได้ดีแสนดี

แต่ว่าที่ดีกว่านั้นอร่อยเด็ดกว่านั้นดิฉันจะพาไปกินหมูสะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะที่นี่เนี่ยไม่ธรรมดาเพราะว่าเขาเป็นหมูสะเต๊ะแบบไร้ไม้
ใครที่เป็นสายกินน่าจะถูกอกถูกใจเพราะว่าไม่ต้องเลาะทีละไม้ทีละไม้ออกมา
เคยเจอแต่ไก่ไร้กระดูก
อันนี้หมูสะเต๊ะไร้ไม้ค่ะ
ร้านนี้นะคะเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในโลกโซเชียลเลย
เราจะพาคุณผู้ชมไปกินหมูสะเต๊ะจานใหญ่แบบนี้ที่ร้านสเต็กคาวบอย
อยู่ที่ตลาดเพลินฤดีนะคะถนนช้างคลานย่านไนท์บาซ่าอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ
เขามีไอเดียในการขายหมูสะเต๊ะแบบใหม่ขึ้นมาก็คือไม่ต้องเสียบไม้เล็กทีละไม้แล้ว
หมูสะเต๊ะร้านนี้จะปิ้งเนื้อหมูเป็นแผ่นใหญ่เลย
คล้ายกับการปิ้งหมูสะเต๊ะทั่วไปแหละผสมหมูสะเต๊ะกับสเต็กเข้าไป

ใช่แล้วแล้วก็จากนั้นนะคะพอย่างจนสุกได้ที่ก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ
แล้วก็เสิร์ฟให้กับลูกค้าเนี่ยคุณดูสิเขาย่างเหมือนคอหมูย่างเหมือนสเต็กแบบนี้แหละค่ะ
นายนัทธวุฒิประดิษฐทองเจ้าของร้านนะคะเล่าให้เราฟังบอกว่าสูตรเด็ดที่มัดใจลูกค้าก็คือ
หมูสะเต๊ะที่ร้านเขาจะมีการหมักสูตรพิเศษคุณเพื่อที่จะได้เนื้อสะเต๊ะที่มันนุ่มหอมกลมกล่อมนะคะ
จากนั้นก็จะนำเนื้อหมูมาขึ้นเตาย่างประมาณ สามถึงห้า นาที แล้วก็สับสับสับสับสับใส่จานเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดและเครื่องเทศพร้อมรับประทาน โอ้
นี่ไงน้ำจิ้ม มีน้ำจิ้มอาจาดด้วย ดิฉันพูดถูกวันนี้ ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบ บาทเป็นต้นไป คิดซะว่าเหมือนเราไปทานสเต็กที่มันเป็นหมูสเต๊ะอะ ประมาณนั้นนะคะ ครับ อา อุ๊ยนี่มีข้าวโพด
ข้าวโพดปิ้ง มีกุ้งมีโอ้เยอะแยะมากมาย ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะตามไปทานกันที่ร้านนี้ก็ไปกันได้เลยนะคะ ย่าง ครับ
ร้านสเต็กคาวบอยค่ะอยู่ที่ตลาดเพลินฤดีถนนช้างคลานย่านไนท์บาซ่าอำเภอเมืองเชียงใหม่
ร้านเขาเปิดทุกวันไม่หยุดเลยไม่มีวันหยุดเลยนะคะแต่ไปให้ถูกเวลาเพราะว่าขายช่วงเย็นห้าโมงครึ่งเป็นต้นไป
จนถึงเที่ยงคืนนะคะหรือว่าถ้าเกิดลูกค้ากลัวว่า ไปแล้วที่นั่งเต็มก็โทรไปสั่งจองที่นั่งสำรองที่นั่งล่วงหน้ากันได้เลย
หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างจ้า ก็ลูกค้าเขาก็น่าจะเยอะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นไป ในช่วงที่แบบว่าอาหารเย็นแบบนี้ก็โทรไปสั่งไปจองเอา ไว้ก่อนก็ ใช่ ไปจอง
ได้ถ้าเกิดไปกันเยอะเผื่อบางทีคนเยอะจัดที่เต็มแล้วอยากทานจริงเดี๋ยวจะผิดหวังกันไป
ให้เบอร์โทรศัพท์ไปแล้วสำหรับร้านเด็ดอร่อย

นอกจากนี้นะครับยังมีอีกเอาใจคนรักเส้นผมชอบ

แต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่โอ้โหกินให้มันอิ่มหนำสำราญไปเลยที่จังหวัด สิงห์บุรี ร้านน้องจิ๊บนี่แหละ ชื่อจิ๊บแต่ว่าทานไม่ต้องจิ๊บจิ๊บนะ เต็มที่ไปได้เลยครับ อ่านี่แหละครับน้องจี๊บนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือบุฟเฟ่อิ่มไม่อั้นเอาให้ พุงกางกันไปอะ น้องจิ๊บ ทานแบบเยอะ ๆค่ะ
อยู่ที่ตำบลบางพุษาอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีครับอยู่ตรงข้ามแยกไฟแดงบุ้งกี่อยู่ติดกับรั้ววิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรีถนนอ่างทองสิงห์บุรีสายเก่าเล่าละเอียดขนาดนี้ไปถูกแน่แน่นอนเอาล่ะไปถามคนนี้ครับนางสาวจงจิตจันคล้อยนะครับเจ้าของร้านก็เล่าว่าที่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชนิดบุฟเฟ่แบบ
นี้อิ่มไม่อั้นในราคาเพียง ห้าสิบห้า บาท ก็เพราะว่าในยุคนี้แหมอะไรๆมันก็แพงอะเนาะ ก็เลยคิดขึ้นมาว่าอ้าวงั้นเราขายแบบนี้แล้วกันเพื่อ ที่จะช่วยเหลือแบ่งเบาภาระให้กับคุณลูกค้าที่มาทานให้มันอิ่ม หนำ ทานให้เต็มที่ได้เลย อืม ค่ะ โอ้โฮ เดี๋ยวนะน้องคนนี้ทานคนเดียวจริง ๆ เหรอ ฮะ โอ้โฮ เป็นบุฟเฟต์ก็จะเอากัน เอาอิ่ม โอ้โฮ กี่ชามเนี่ยคุณ คือที่เป็นชามเล็กๆเนี่ยเจ้าของเขาไม่ได้งกนะแ ต่เป็นเพื่อความหลากหลายคุณผู้ชมจะได้เลือกไงว่าจะ ค่ะ หลาย
ขอแค่ทานให้หมดทานให้เต็มที่แล้วก็ทานให้หมดเท่านั้นเองนะครับลูกค้าก็มากันเยอะแยะมากมายเพราะว่าทานที่นี่แล้วมันอิ่มน้ำสำราญแล้วก็มีความสุขเพราะว่าจ่ายเงินแค่๕๕บาทคุ้มมากคำเดียวทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขาบอกว่าไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวอย่างอื่นก็มีคุณลูกค้ายังสามารถตัก

วัน ว่า เนี่ยคุณผู้ชมส่งไลน์มาเลยบุฟเฟ่ แบบนี้ส่งใบตองไปสิจ๊ะคุณผู้ชมคะ ดิฉันก็กินเยอะแต่ไม่เยอะขนาดนี้ นะคะ ค่ะ เพราะว่าร้าน เขาเจ๊งหมดเลยนะคะกินเยอะจัด เคย เคยส่งไปแล้วครับ เจ้าของร้านส่งกลับมาเลยครับบอก รีบไปเลยเ จ๊งครับ เอ้าแต่ใครอยากจะไปอิ่มหนำสำราญแบบนี้ไปกันได้นะครับอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีร้านเขาจะหยุดในวันที่หนึ่งกับสิบหกของทุกเดื อนอ๋อเขาหยุดมาดูไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสลากกินแบ่งรัฐบาลแน่เลยคุณ ค่ะ คงจะเป็นเหตุผลนั้นแหละ เอาล่ะก็ไปกันนะครับหนึ่งกับสิบหกอย่าไป
เลขนี้ได้เลยนะครับร้านน้องจี๊บอืมจี๊บจี๊บจี๊บไปกินโอ้โหไม่ต้องกินจิ๊บจิ๊บนะอืมไปกินแบบเยอะเยอะจุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปเลยใช่กินแบบไม่จิ๊บที่ร้านน้องจี๊บกินแบบจุ๊บจุ๊บไปเลยเอ้าก็ว่ากันไปร้านนี้มานำเสนอค่ะอยู่ที่สิงบุรีโอ้โหคุณผู้ชมส่งไลน์มาทักทายกั
วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ไม่ได้ไปไหนแต่ว่าหยุดดูตลอดข่าวสุดสัปดาห์น่ารักมากๆเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า ช่วงนี้เนี่ยเราพักความหิวกันก่อนเพราะว่าช่วงหน้าดิฉันมีเรื่องราวที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลเยอะมากจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนักมวยสาวรุ่นจิ๋วค่ะรุ่นแบบนี้แหละเล็กขนาดนี้แหละวางตุ๊กตาครับ สวมนวมต่อยคุณ ชนะป้าบ ป้าบป้าบ ฮะ เอาอย่างนั้นเลยเดี๋ยวช่วงหน้ามาต่อยคุณแน่นอนสักครู่เดียว โอ้โฮ โอ้ เดี๋ ยว ๆ ๆ ๆ เอางั้นเลยเหรอ?